คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะผู้หญิงคนนี้ขับเบนท์แล้วก็ไปเฉียวชนรายเดอร์
เฉียวตรงนี้เองใกล้ออฟฟิศเราห้าแยกลาดพร้าว
ทีนี้เบ้นขับหนีนะหนีมาตรงเรียบวิภาวดีค่ะ
คู่ขนานวิภาวดีค่ะจะเข้าถนนมิตรมัยตรี
แล้วเชื่อไหมอยู่ในรถนั้นน่ะห้าชั่วโมงคุณผู้ชม
ไม่ยอมลงมาจากรถตำรวจเคาะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลงมา
ทางเจ้าหน้าที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจปฏิบัติการพิเศษเนี่ยนะคะ
เขาก็ไปเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนี้เนี่ยขับเบ้นสีขาว
แล้วพยายามที่จะให้เธอลงมาจากรถ
เธอไม่ยอมลงมาเนี่ยพยายามตะโกนเรียกคือทำกันทุกทางอะนะ
แล้วจุดที่มาจอดอยู่เนี่ยจอดอยู่ตรงคู่ขนานวิภา
ก่อนจะเลี้ยวทางมิตรมัยตรีนึกภาพออกเห็นไหมคะเนี่ย
แล้วตอนที่ตัวเธอเนี่ยนะตำรวจพยายามที่จะคุยพยายามสื่อสาร
เธอพูดแบบวกวนเหมือนกับแบบรอให้เพื่อนมาก่อน
เดี๋ยวเพื่อนมาแล้วถึงลงใช้เวลาอยู่แบบนี้ห้าชั่วโมง
ถึงจะยอมลงมาลงมาแล้วเธอเป็นใครอะ
ชื่อนางสาวสิริพรแล้วเป็นอดีตสาวแม็กซิม
พอไปตรวจค้นในรถเจออะไรรู้ไหม

เอกสารรักษาอาการป่วยซึมเศร้า

ใช่ทีนี้พอเจอเอกสารก็จริง
แต่ตำรวจเขาต้องไล่ไปตรวจสอบกับทางสถานที่รักษาก่อน
แล้วก็ตรวจสารเสพติดด้วยส่วนหน้ารถเมื่อกี้
คุณผู้ชมก็คือร่องรอยการที่เธอไปเฉียวชน
แต่ถ้าย้อนเหตุการณ์ไปนะเหตุการณ์นี้
ก่อนที่จะมาเกิดตรงห้าแยกลาดพร้าว

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอขับรถเดินหน้าถอยหลังอยู่
ไปที่ถนนลาดพร้าวเข้าวิภาวดีรังสิต
แล้วก็ไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์ตรงห้าแยก

พนักงานส่งอาหารเองได้รับบาดเจ็บนะ

คือคงจะอารมณ์หนึ่งตกใจด้วยแหละ
หนีมามาอยู่ตรงคู่ขนานวิภาวดีรังสิต

ทีนี้ก็อยู่ในรถเลยล็อกรถเลยนะ

ไม่ยอมออกมาผ่านไปอุ้ย
ดึกตีอะไรกว่าจะออกมาค่ะ
เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาท

แล้วก็ชนแล้วหนีไม่ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น
ถ้าเกิดว่าไปตรวจพวกสารเสพติดเจอเพิ่ม
มอเตอร์ไซค์รายเดอร์ใช่ไหม โอ้แล้วอุปกรณ์ทำมาหากินเขาอีก ใช่เยอะนะดูสิ
ใช่ค่ะนี่ดูสิ
ช่วงนี้เรามาดูข้อมูลเจ็ดวันอันตรายช่วงสงกรานกันหน่อย
เพิ่มเติมสถิตินิดนึงเอาของสี่วันก่อน
ก็คือถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สามร้อยยี่สิบสี่ ครั้งวันเดียว
วันที่สิบสี่มีผู้เสียชีวิตถึงสี่สิบเอ็ดศพแล้วก็บาดเจ็บสามร้อยสามสิบสองราย
รวมทั้งหมด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็คือทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครั้งเสียชีวิตรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ศพด้วยกันบาดเจ็บ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ราย
จังหวัดที่เกิดสูงสุดนู่นครับอยู่ที่เชียงใหม่
อุบัติเหตุเกิดขึ้นสี่สิบสี่ครั้ง นะฮะจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด ครับ
อยู่ที่ลำปางเจ็ดศพส่วนใหญ่ก็ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เมาแล้วขับแล้วก็ขับรถตัดหน้าอย่างกระชันชิดยังไม่ครบเจ็ดวันนะ
แต่ว่ายังไงแล้วก็ขับรถช่วงขากลับระวังกันด้วยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
ใช่ค่ะขากลับขับดีไม่อยากให้มีอุบัติเหตุไม่อยากให้มีความสูญเสียนะคะ
คือถ้าขับทางไกลรู้สึกง่วงเพลียเนี่ยจอดแวะพักก่อนเลย